จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะมีชายวัยสี่สิบแปดปีคนหนึ่งนะคะ
ข้ามถนนแล้วคงไม่ทันสังเกตว่ารถพุ่งมา
โดนรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนแบบเต็มจนเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนของเขาเพื่อนสนิทคือร้องไห้แทบขาดใจ

แล้วเอาศีรษะตัวเองมุดเข้าไปแล้วร้องไห้เรียกเพื่อนนะคะ
ผมไม่มีใครแล้วไม่มีมึง ขับขับเออขับรถเออดูดีๆ ไม่มีใครแล้วไอ้โห ตื่นดิเพื่อน

นี่คือภาพของนายบรรลือศักดิ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
มุดเข้าไปใต้ผดิบที่ใช้คลุมศพเพื่อนรัก
นายบัญชาธิรศักดิ์สกุลชัยอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ถูกรถชนเสียชีวิตตอนเดินข้ามถนน
นายบรรลือศักดิ์เนี่ยร้องไห้อย่างหนักเรียกเพื่
อยากให้เพื่อนฟื้นกลับคืนมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ถนนสิริโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนทางเท้า
เพื่อนช่วยกันอุ้มขึ้นมาจากกลางถนนนะคะ

สภาพศพมีแผลที่บริเวณชายโครงขวาจนเห็นกระดูก
ไหล่ซ้ายฉีกขาหักทั้งสองข้าง
เพราะถูกรถเก๋งนะคะเป็นเก๋งสีดำ
ทะเบียนกไก่นหนูเก้าหนึ่งหกสองฉะเชิงเซาคันนี้
พุ่งชนคุณผู้ชมดูสภาพรถนะคะ
ก็คงพอจะเดาได้ว่าชนแรงขนาดไหน
นายบรรลือศักดิ์เพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่า
ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่สถานีขนส่งแห่งใหม่
เลิกงานก็ข้ามถนนไปซื้อของที่ร้านขายของชำฝั่งตรงกันข้าม
แล้วก็กำลังเดินข้ามถนนกลับมาเพื่อมานั่งสังสรรค์กับเพื่อน
จังหวะที่เกิดเหตุคือจังหวะที่กำลังข้ามกลับค่ะ
รถเก๋งสีดำคันนี้ขับมาแล้วพุ่งชนเต็มเลย

คนขับรถเก๋งเองก็ยังอยู่ในอาการตกใจ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถกลับบ้านอยู่เลนซ้ายสุด
ตัวผู้เสียชีวิตข้ามถนนระยะกระชั้นชิดจริง
พยายามจะหักหลบแล้วแต่ไม่ทัน เลยพุ่งชน
ร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นขึ้นไปกระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วก็ลอยไปกระแทกกับหลังคารถ
แล้วก็ลอยร่วงตกลงมาบนพื้นถนน

เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะให้ญาตินำร่างของผู้เสียชีวิต

สำหรับคนที่ขับรถเก๋งคันนี้แล้วก็คุยกับผู้เห็นเหตุการณ์
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแน่ๆค่ะ ครับ